ผลิตภัณฑ์จากโซฟีทั้งสามชนิดนี้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดครับพล
ผมเอาเป็นถนอมผิวก็แล้วกัน

อันแรกค่ะราคาอยู่ที่ อะไร

อันที่สองค่ะแบบที่ทุกคนเลือกนะคะ

เอาล่ะมาถึงแบบกระชับค่ะ

ราคาต้องแพงกว่า สามสิบหก บาท
และราคาผ้าอนามัยโซฟี
แบบกระชับอยู่ที่

เก่งมาก

เป็นสินค้าที่ถูกที่สุด
โอ้โห ผ่านข้อสามมาแบบติดปีกอะค่ะคุณ

บาท ข้อต่อไปค่ะมูลค่าของเงินเพิ่มขึ้นค่ะเป็น หนึ่งหมื่นห้า

แต่คำถามยังคงเหมือนเดิมค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

ค่ะ โอ้นี่ข่าวอะไรวะเนี่ย มาอีกแล้ว นี่

นี่โอ้โห รายการนี้นี่ เขาแจกจริงๆนะ
พวกกันเขาบอกว่าอยู่ต่างประเทศ

จะบินไปต่างประเทศก็ไม่ได้บินแล้ว

เฮ้ยน้า เฮ้ย ผีหลอก
ดูพวกเจ้าแต่งองค์ทรงเครื่อง

พระสายตาไม่ใช่เชื้อเจ้าแล้วเลยพระสายตา
นี่พวกเจ้าคงไม่ใช่คนถิ่นเด้าแดนนี้เป็นแน่แท้

อุ้ยนี่ทำไมลายสักเขาดูงงๆอะ

เฮ้ยดูสายตาเขาเหมือนจะงงๆนะ

กินเจก็ผ่านไปตั้งนานแล้วนี่เขายังไม่ออกจากม้าทรงอีกเหรอ
เดี๋ยวหมาส่งแต่งตัวอย่างนี้
เฮ้ยนะไอ้พวกราชาศัพท์นี่นะรู้ไหม

เฮ้ย จริงป่ะ เดี๋ยวเผื่อฉันจะได้คุยกับเขา

ไอ้อย่างอย่างตดนี่เขาเรียกอะไรตด
เดี๋ยวตบปากแตกเลย เอ้า ไม่ให้เรียกตดแล้วเรียกอะไร
เขาเรียกพระพายผ่านอาหารบูด
ตดนี่เรียก อ๋อพระพายผ่านอาหารบูด
แล้วอย่างอะ อุ้ยแล้วหยาบคาย
เอาไว้เลย เขาเรียกภัทราวดี

อันนั้นเขาเรียกพระสุมิตา

ยามใดที่พระสุพิตาเบ่งบานออกรอบพัทราวดี
แสดงว่าถูกคุกคามจากหลวงฤทธิ์

ลิที่ดวงนี่แหละลิที่ดวงนี่แหละ
พวกเจ้ามองข้าอย่างนี้ คงอยากรู้ใช่ไหมท่า
คงอยากรู้ใช่ไหมว่าข้านี้คือใคร

ไม่เลยไม่เคยคิดจะอยากรู้เลย
เออ ไม่ มึงรู้ตัวเองไหม
แต่งขนาด หัวล่อ อันตัวข้ามีนามว่าพระปิ่น
โหไม่ไหวรถติดมากเลยเพราะปิ่นเกล้า
ใช่ไหมที่ออกไอ้บางพัดอะ

ข้าข้าจะปีนต้นไม้
เพื่อมาหาของที่ข้าหายไป

องมันน่ะ พวกเจ้าคงอยาก

พวกผม นี่นะบอกตรงถ้าไม่ เออ

กางเกงถอดเครื่องออกใส่เสื้อ
โทษเลยนะบอกให้ ไอ้พับปิ่นต้นไม้

เชื้อกษัตริย์ โอ้เชื้อกษัตริย์ เฮ้ย เร็วๆขับมาเล่มา ข้าจะมาต

อะไรท่าน เฮ้ยว่าว แล้วว่าว เจ้าเห็นว่าวของข้าไหม ว่าว
ที่ไหนเนี่ยจะบ้าหรือไม่เห็นมีเลย เตงเตงเตงเตงเตงเตงเตงเตงเตงเตงเตง เฮ้ยจำได้ เคย เห็นนางนางวรรณคดี ใคร อะ นางวรรณคดีใคร วรรณคดี นี่ไง แก้วนะ เจ๊ก็ไม่ได้แก้วหน้าม้า นี่นี่แก้วหน้าม้าเหรอ นึกว่าผีตาโขน ใช่ค่ะ
ผีตาโปน เฮ้ยเดี๋ยวนี่ไอตัวนี้ยังไม่เคลียร์เลยมีตัวนั้นมาให้รำคาญอีกแล้ว
เอาล่ะสิครับนับวันร้านเรายิ่งมีลูกค้าแปลกเพิ่มขึ้น
ไม่รู้ว่าแก๊งป่วนจะรับมืออย่างไรช่วงหน้ากลับมาดูกันต่อ
อยากเข้ามาเป็นผู้แข่งขันในรายการสมัครเข้ามาได้เลย
มาคนเดียวรับเงินรางวัลคนเดียวไม่ต้องแบ่งใคร
แสนบาทรอคุณเอาไปช้อปปิ้งให้มันมืออยู่ที่นี่
แกงป่วนด้วนราคา